ที่ปัตตานีนะฮะเป็นรถหุ้มกรอกก็ขับลาดตระเวนอยู่ดีคุณผู้ชม
แต่ว่าถนนมันลื่นขับไปขับมาถนนลื่นนะครับ
แล้วก็ถลายตกไปข้างทางไปชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวของชาวบ้านครับ
ส่งผลให้ชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บไปสองคนครับ
สภาพรถหุ้มเกราะเสียหลักไปพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาสบ้านกรือเซะนะฮะที่ตำบลตันหยงลุโละนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบไปพบรถหุ้มเกราะแบบรถแบบวีว่าแบบนี้แหละครับ
ของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวพังยับทีเดียว
ดูสิฮะรถคันใหญ่มาก
แล้วก็มีป้ายบอกทางต้นไม้ข้างทางถูกชนเสียหายไปด้วยครับ
คือรถมันขึ้นไปทับเลยก็ว่าได้แหละ
มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกำลังจอดอยู่กำลังจะออกจากร้านก็ถูกกระแทก
ชนอัดเข้าไปอัดกับเสาไฟฟ้าเสียหายทั้งคันอีกครับ
คือสุดท้ายเนี่ยทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
คือนายฮามัสกรีสามะอายุสามสิบแปดปี

คือชื่อของเขาเนี่ยก็เข้มแข็งอยู่แล้วรถหุ้มเกราะ
อะไรมันก็ทนทานไปหมดเลยครับนะฮะ
คือสภาพของคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
กระดูกหักหลายแห่งเลยเพราะว่ามันชนอัดก๊อปปี้เข้าไป
นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนของนายฮามัสกรี
ที่นั่งอยู่กับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย

พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

ทราบว่ารถหุ้มกรอกออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน
ก็เป็นภารกิจปกติของทางภาคใต้นะ

ก็มีกำลังพลในรถประมาณเจ็ดนาย
ฝนตกลงมาคุณผู้ชมถนนมันลื่นนะฮะแล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
แล้วก็ย้ำนะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสองคนนะครับ